แต่พูดถึงเรื่องของการดูแลเด็กเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ
เพราะเด็กในวันนี้คืออนาคตในวันหน้า
ถ้าเด็กวันนี้เก่งมีความสามารถอนาคตนี้ก็ไปได้ไกล
เหมือนหนูน้อยคนนี้ค่ะที่พูดได้เลยว่ามีความสามารถด้านการดีดพิน
จนได้รับฉายาว่ามังกรพินพญานาค
ดูลีลาลีลา จริงแล้วพิณจริงๆแล้วเนี่ยดูสิ ไม่ธรรมดา
ดูขนาดดูใหญ่กว่าตัวเขานะแต่เขาก็สามารถที่จะจับได้อย่างคล่องแคล่วถนัด
มือดีดลีลาลวดลายต่างเนี่ยภัยร้อจริง
เด็กชายคนนี้ไม่ธรรมดาลีลาเหลือเกินจริงค่ะ
คือเด็กชายธนทัศน์สิงหาสารชื่อเล่นน้องมังกร
เรียนอยู่ชั้นปสองโรงเรียนบ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาลสินนะคะ
ส่วนคุณแม่คือคุณแม่อุไรพรอายุสี่สิบปีบอกว่า
น้องมังกรเนี่ยชอบเล่นพินมากพินเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีอีสานถูกไหม
น้องเนี่ยก็ได้เห็นมาตั้งแต่เล็กก็เลยฝึกฝนตั้งแต่ตอนห้าขวบ
แม่บอกนะว่าดูแล้วญาติพี่น้องในคนในสายเลือดเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเป็นศิลปินมาก่อนนะ
แต่น้องสามารถฝึกฝนแล้วก็เล่นได้อย่างคล่องแคล่ว
ทุกวันนี้ค่ะสามารถเล่นได้ถึงสิบสองลาย

คนเล่นพินเล่นดนตรีจะรู้กันนะ
แล้วก็เคยมีคนเนี่ยตั้งสายาให้น้องด้วยว่า
มังกรพินพญานาค

หัวพินเนี่ยประดับด้วยไม้แกะสลักที่เป็นเสียญพญานาคนี่ไง

น้องมังกรพินพญานาคก็เรียกกันแบบนี้นะคะ
ส่วนน้องมังกรเองเนี่ยก็พูดคุยกับพี่ทีมข่าวเหมือนกัน
บอกว่าจริงแล้วความฝ่ายฝันของน้องมังกรคือ
อยากจะเป็นหมอรักษาคนไข้

อนาคตอยากจะตั้งวงหรือว่าตั้งคณะหมอพินขึ้นมา
เป็นการอนุรักษ์สืบสารศิลปะวัฒนธรรมภูไทย
รวมถึงเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานอย่างผิด
ให้อยู่ตราบนานเท่านั้น

น่ารักแต่เราเห็นเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจดีกัน
แบบว่าอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้